เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะวันนี้บรรยากาศช่วงเช้า
การเปิดประชุมสมาชิกสภาพผู้แทนรัศดรนัดแรกเนี่ยนะคะ
ก็มีสอสอเดินทางมามาถึงที่หอประชุมใหญ่
ของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนมากันอย่างต่อเนื่องเลย
แล้วอย่างที่บอกค่ะความสำคัญคือ
หนึ่งเลือกประธานสภาแล้วก็รองประธานทั้งสองท่าน
ดังนั้นเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูบรรยากาศสดล่าสุดเลยนะคะ
จากผู้สื่อข่าวของเราคุณคารินกะมุดโยธิน
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจาก ที โอ ที จำกัดมหาชน
เชิญค่ะ

ว่าชื่อของนายชวนหลีกภัยที่จะถูกเสนอชื่อชิง
ชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนรัศดรครับ
นอกจากจะมีการสนับสนุนจากพรรคประชาธิปัตย์แล้ว
ยังมีเสียงจากพรรคพลังประชารัฐที่จะสนับสนุนด้วยครับ
ซึ่งทางฝั่งของพรรคเพื่อไทยก็ยังยืนยันครับว่า
จะเสนอชื่อของนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์เป็น
คนดิเดตชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรเพียงชื่อเดียวครับ

หอประชุมใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนครับ
บรรดาสสก็เริ่มทยอยเดินทางมา

บรรดาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครับทยอยเดินทางมาที่
หอประชุมใหญ่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาครับ
ที่นายสมพงศ์อมรวิวัฒน์สสเชียงใหม่พรรคเพื่อไทย
นายภูมิธรรมเวชยชัยสสพรรคเพื่อไทยในวันอยู่บำรุง
สสกรุงเทพมหานครของพรรคเพื่อไทยครับ
นายอภิษฎเวชชาชีวะสสบัญชีรายชื่อนายองค์อาจคล้ามไพบูลย์พร้อมด้วยสมาชิกของพรรคประชาธิปัตย์
และนายสุชาติตันเจริญสสพลังประชารัฐ
และเป็นอีกหนึ่งคนครับที่มีชื่อชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรในวันนี้ด้วยครับ
สำหรับในวันนี้ครับสำนักเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎร
ออกหนังสือเรียกประชุมสภาผู้แทนรัศดร
ครั้งแรกในวันนี้โดยมีวาระสำคัญในการประชุม
เพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดร
และรองประธานสภาผู้แทนราษฎรครับ
ด้านนายสมพงศ์อมรวิวัฒน์เปิดเผยว่า
พรรคการเมืองฝั่งประชาธิปไตยจะเสนอชื่อเพียงคนเดียวครับ
หากมีการเสนอชื่ออื่นตัวเองจะยอมถอยให้ครับ
และไม่เชื่อว่าพักฝั่งประชาธิปไตยจะมีเสียงแตกครับ
เพราะคนที่เป็นสอสอจะต้องรักษาคำพูด
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่าพรรคพลังประชารัฐจะยอมหลีกทางให้กับนายชวนหลีกภัย
เพื่อให้พักประชาธิปัตย์มาร่วมในการจัดตั้งรัฐบาลนั้นครับ
ส่วนตัวสนิทกับนายชวนครับเพราะทำงานร่วมกันมาสามสิบปี

สสต้องทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนไม่ควรตระบัดสัตว์
และขอให้ดูว่าหากมีการเสนอชื่อในชวน
จะได้รับการสนับสนุนจากใครบ้างครับ
ด้านนาย เจริญสสพรรคพลังประชารัฐเปิดเผยว่า ท่านชวน

กรรมการบริหารพักพลังประชารัฐได้พิจารณา

หลังพักประชาธิปัตย์มีมติเสนอรายชื่อในชวน

ซึ่งส่วนตัวไม่ทราบว่าพักจะยอมหลีกทางให้หรือไม่
แต่ทุกอย่างต้องยึดหลักไม่ให้ประชาชนเกิดความสับสน
และเปิดทางให้สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้ครับ
ขณะเดียวกันครับมีรายงานว่านายวิเชียรชวลิต
แก่นำพรรคพลังประชารัฐยืนยันว่าทุกอย่างจะได้ข้อสรุป
โดยสสพรรคพลังประชารัฐจะสนับสนุนนายชวนหลีกภัย
สสบัญชีรายชื่อและประธานที่ปรึกษาพรรคประชาธิปัตย์ให้เป็น

ซึ่งส่งผลให้การโหวตนายกรัฐมนตรีคงไม่มีปัญหาใดๆอีกแล้วครับ
และสำหรับขั้นตอนการเลือกประธานสภาผู้แทนรัศดรนั้น
จะยึดข้อบังคับการประชุมในปี สองพัน
โดยเริ่มต้นที่ผู้อาวุโสสูงสุดของสภาครับ
นั่นก็คือนายชัยชิดชอบที่ทำหน้าที่ประธานชั่วคราว
และผู้เหมาะสมที่ได้รับการเสนอชื่อเพียงคนเดียว
ให้สสไม่น้อยกว่า ยี่สิบ คนยกมือรับรองครับ
และเมื่อเปิดลงมติเลือกจะยึดเสียงข้างมากเป็นมติเห็นชอบได้ครับ
และหากมีผู้เหมาะสมที่ได้รับการเสนอมากกว่าหนึ่งคน
จะต้องใช้วิธีการลงคะแนนลับครับ
สำหรับนายชวนหลีกภัยครับได้ระบุเพียงสั้น
ก่อนขึ้นประชุมสภาผู้แทนราษฎรครับ
ว่าขอให้รอเสร็จสิ้นกระบวนการการ
เลือกประธานก่อนครับถึงจะได้ข้อสรุป
และที่จับที่น่าจับตามองในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะครับ

ที่จะเดินทางมาในวันนี้ด้วย
แต่เมื่อถึงเวลาช่วงการโหวตเลือกประธานสภาครับ
จะต้องถูกเชิญออกจากห้องประชุมและไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตเลือกครับ
ครินกมุโยธินผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนครับ